มือปราบสัมภเวษีมาแล้ว
หมอปลาลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์
ไปช่วยชาวบ้านที่เขามีความเชื่อ
แล้วเขาคิดว่ามีคนโดนผีเข้าครับ
เอาเนี่ย ฟังไปเสียงกรีดร้องแบบนี้อาการแบบนี้ยังกันในหนัง เอา ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นอาการของนางสาว
สภาพรเดือนขาวอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นชาวอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์
คือก่อนหน้านี้เธอมีอาการเสื่องซึม

เคลื่อนไหวอยู่ในร่างกายของเธอนะ
ที่บริเวณท้องด้วยเธอว่าอย่างนั้น
แล้วบางทีก็เหมือนกับมีการไล่รำเป็นบางครั้ง
แล้วบอกเลยนะว่าเธอมีอาการป่วยมาร่วมกว่าสิบปี

ก็เลยพาเธอให้มาเจอกับหมอปลาหน่อยให้ดูอาการ
และทันทีที่หมอปลาจับที่บริเวณต้นคอด้านหลังของหญิงสาว
คนนี้ก็นั่นแหละอ้าวอ้าวอ้าว กรีดร้องแบบนี้เลยล่ะครับ
โดยหมอปลานะก็ได้ทำพิธีตามความเชื่อไง
ทำพิธีไล่ผีสัมภเวษีให้กับหญิงสาวรายนี้

ชาวบ้านส่วนใหญ่เขามีความเชื่อว่าอาการประหลาดดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้น

ผีโพงหรือผีกระสือวิญญาณสัมภเวษีอะไรแบบนี้
เข้าสิงตามความเชื่อไงเอาดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบ ค่ะ
แบบว่ายังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ
คือเรื่องราวนี้มันสืบเนื่องต่อกันมา
หลังจากที่หมอปลามือปราบสัมภเวษีได้รับแจ้งให้ไปช่วยปราบผีให้หน่อย
ที่บ้านเลขที่แปดบ้านหนองมะแซวตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ
คือตอนแรกไปที่พื้นที่ตรงนี้ไปเจอกับคุณป้าอายุห้าสิบเอ็ดปี
มีอาการประหลาดเสื่องซึมเลยไม่พูดไม่จากับใคร
ที่สำคัญเฮ้ยแกไม่อาบน้ำ

ไม่ใช่วันสองวันนะไม่อาบน้ำมานานกว่าสองปีแล้ว

ญาติเพื่อนบ้านเชื่อเลยว่าแกน่าจะถูกผีเข้า
เนี่ยอาจจะคุณยายคนนี้ที่ผมเล่าให้ฟัง

พอเดินทางมาถึงนะก็สอบถามข้อมูลแล้วก็เรื่องราวเบื้องต้นนะ
ก็พอจะทราบว่าที่สวนยางพาราแห่งนี้มีการตั้งสารไม้มุงสังกษีอยู่
ที่บริเวณหน้าสวนยางพารา
ก็มันติดกับถนนลาดยางที่เป็นทางโค้งแหละ
หมอปลาก็เลยนั่งรถซาเล้งของชาวบ้านนะเพื่อไปพิสูจน์
คือถ้าใครเคยดูคลิปหมอปลา
คือถ้ารู้จักหมอปลาเนี่ยนะเวลาเขาทำคลิปอะไรออกมา
เวลาเขาไปที่ตรงไหนจะมีอาการแบบนี้

เออจะหาวจะอ้วกอะไรแบบนั้น

คือถ้าไปแล้วบอกว่าแถวนั้นมีวิญญาณสัมภเวสีแล้วอ่า
อาการของหมอปลาจะเป็นอย่างนี้
แล้วพอหมอปลาเดินทางไปที่ศาลตรงนั้น

หาวน้ำมูกน้ำตาไหล โอ้ย อืม

ก็ให้ชาวบ้านหาเหรียญที่มีตราคุดมาให้
และได้ทำการทำพิธีตอกเหรียญตาครุฑ

แล้วก็ทำลายสารทิ้ง

ก็เนี่ยทำลายอยู่ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ

อันนี้คือช่วงการตอกเหรียญลงไปนะ
สารเนี่ยหมอปลาก็ทุบเองทุบเองเลย

เขามีความเชื่อไงแต่หมอปลาจัดไปแบบนี้นะครับ
หลังจากนั้นหมอปลาก็ไปพูดคุยกับสามี

แล้วก็ระบุว่าเอาล่ะตอนนี้นะ
หมอปลาทำการไล่ผีให้แล้ว
แล้วก็ไปจัดการทุบสารเพราะว่าไม่มีประโยชน์
หมอปลาพูดแบบนั้นนะบอกว่าไม่ต้องมีสารนี้หรอก
เอาอย่างนี้ละกันเพื่อความสบายใจ
อยากจะให้คุณสามีเนี่ยดูแลคุณป้าให้ดี
แต่ยังไงก็ตามนะครับจากคำบอกเล่าของชาวบ้าน
ที่บริเวณตรงนี้ที่มีการตั้งศาลเนี่ย
มักจะเกิดอุบัติเหตุด้วยไงน้องใบตอง
เออมีอุบัติเหตุรถชนกันบ่อยครับ
คือย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเกิดเหตุการณ์รถจักรยานยนต์
โค้งข้ามเลนไปชนกับรถกระบะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะ
โอ้โหเสียชีวิตคาที่สองศพเลยครับ
แล้วก็พูดถึงอาการประหลาดกันหน่อย
การประหลาดของคุณป้าคุณยายเนี่ยนะ
คือมันเกิดขึ้นกับชาวบ้านสองคนคล้ายกันด้วยนะในย่านนี้

หรือว่าวิญญาณสัมภเวษีเข้าสิงก็เป็นได้แต่
ทั้งหมดทั้งมวลเล่าให้ฟังแบบนี้
เรื่องของความเชื่อนะอันนี้พิสูจน์กันไม่ได้จริง
ถูกต้องนะคะมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อแหละ